ใช่ไข่เหี่ยวอยากรู้ใช่ไหมเป็นยังไง
ผู้หญิงคนนี้เขาเจอไข่เหี่ยวเขาตกใจเลย
คือตอนเช้าเขาไปตลาดไปซื้อไข่ไก่นะคุณผู้ชม
มันก็ยังเต่งตึงมันก็ยังโอเคอยู่กลม

สภาพเปลือกไข่นั้นน่ะทำไมมันเขียวมันย่นแบบนี้

ใช่ยังไม่ได้แกะ เออทีนี้เขาก็เลยสงสัยค่ะว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้น มันเหี่ยวเลยนะ
แล้วก็ถามเลยเนี่ยขอถามผู้รู้หน่อย
ไข่ไก่ที่ซื้อมาเมื่อเช้านี้พอตกเย็นเห็นสภาพแบบนี้

ว่าเธอซื้อไข่ไก่มาจากแม่ค้าที่ตลาดหน้าห้าง
ในตำบลหนองไผ่ที่เพชรชบูรณ์
พอเอามาจะมาทำกับข้าวตอนเย็นโอ้โห
ทำไมเปลือกไข่มันไม่แข็งเหมือนปกติล่ะ
มันเหี่ยวย่นแบบนี้ไม่กล้ากินเลย
ถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์ถามผู้รู้

บอกว่าโอ๊ยไม่เคยเห็นเลยอะไข่เหี่ยวแบบนี้
แต่บางคนก็บอกว่ากินได้กินได้ปกติ

คือมันไม่ใช่ไข่ปลอมหรอกมันไม่อันตรายด้วย

ทีนี้ แม่ค้าที่เขาขายไข่ไก่เนี่ย

จริงตอนขายช่วงเช้าไข่ก็มีสภาพนี้นะ

ไข่สดนี่แหละมันไม่ใช่พวกไข่ข้าวไข่ลม

แต่ระยะเวลาการเก็บไข่จำพวกนี้
มันอาจจะเก็บได้สั้นกว่าไข่เปลือกแข็ง
ทีนี้แม่ค้าบอกว่าแม่ค้าก็แจ้งให้ลูกค้าทราบแล้วนะ
ว่าให้เอาแช่เย็นเอาไว้ก่อนก่อนจะเอามาทำอาหาร
นี่ค่ะแม่ค้าชี้แจงแล้วว่ามันคือปกติ
แล้วดูสิคะเวลาตอกมาสีไข่ไก่สีไข่แดง
มันก็ยังเป็นสีส้มอมเหลืองสดแบบนี้

ทีนี้อยากมีข้อมูลยืนยันทางวิชาการอีกหน่อยละกัน
เผื่อใครไปเจอไข่เหี่ยวแบบนี้จะได้สบายใจค่ะ
เพราะว่าประสุทธิ์เขาเคยชี้แจงเอาไว้
กรณีไข่เหี่ยวเนี่ยนะคะบอกว่าเป็นไข่ที่กินได้ปกติเลย
ไม่มีอันตรายแล้วสาเหตุล่ะ
เปลือกไข่มันถึงเขียวย่นแบบนี้
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเพราะสุขภาพของแม่ไก่ที่ไม่สมบูรณ์
เป็นแม่ไก่สาวที่ออกไข่รุ่นแรก
เขาอาจจะได้รับแคลเซียมหรือว่าสารอาหารไม่เพียงพอ
ทีนี้เปลือกไข่ที่ออกมามันก็เลยเปลือกเขียวแบบนี้
แล้วก็เรียกว่าไข่นิ่มนั่นเอง ครับ
เอาเป็นว่ายืนยันไข่เหี่ยวแบบนี้ทานได้ปกติไม่ใช่ไข่ปลอมนะคะ
แล้วก็อย่างข้อมูลเก่าของอาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ก็เคยให้ข้อมูลมานะครับ
เพราะว่าตอนนั้นมันเกิดเหตุการณ์ไข่เหี่ยวที่เชียงใหม่คุณ
แล้วก็บางคนไปให้ข้อมูลบอกว่าสงสัยเนี่ย
ตอนไข่มันออกมาจากตูดไก่เขาพูดแบบนี้เลยนะ
ออกมาจากตูดไก่นะฮะแล้วก็ภายในร่างกายตอนนั้นมันยังอุ่นอยู่
พอออกมาปุ๊บเจออากาศหนาวเจออากาศเย็นเข้าไป
เปลือกไข่หดตัวตามความดันอากาศมันเลยเหี่ยวยุบลงมาเลยหรือเปล่า
ทีนี้อาจารย์เจษฎาบอกว่าผมฟังแล้วก็ไม่ค่อยอินด้วยเท่าไหร่นะ
ก็เลยหาข้อมูลดูนะครับ
เลยได้ความรู้ใหม่ว่ามันอาจจะเกิดจากไก่ที่เป็นโรคหลอดลมอักเสบนะฮะ

หรืออาจจะเกิดจากการติดเชื้อไวรัสที่เกิดขึ้นได้บ่อยครั้ง
และมีผลทำให้มีการลดลงของการผลิตไข่ได้นะครับ
แต่ผมคิดว่าไข่นั้นกินได้ครับ
ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริโภค
ไม่ใช่โรคแบบไข้หวัดนกแบบที่เราต้องกลัว
ใช่เพราะฉะนั้นอาจารย์เจษฎาก็ยืนยันเหมือนกับประสุทธิ์แล้วค่ะคุณผู้ชม